ถ้าเอาตัวเลขที่กระทรวงการคลังบอกออกมาเบื้องต้น
ขอตัวเลขสิบล้านซึ่งเป็นตัวเลขสิบล้านที่อันนี้แบบ

เป็นตัวเลขที่ถูกปฏิเสธสิทธิ์ของตัวเองแน่ๆสิบล้านคนเนี่ย
ล้านคนนี้จำเป็นต้องมีอะไรออกมารองรับ
มีการเพิ่มปุ่มอะไรในเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันอีกไหมคะ
รธนกร อ๋อไม่ครับสิบล้านคนเนี่ย
เป็นบุคคลที่เราจะแจ้งว่าท่านไม่ผ่านการคัดกรอง
นะครับเพราะฉะนั้นแล้วสิบล้านคนเนี่ย
สามารถที่จะยื่นทบทวนได้นะครับ
ซึ่งเริ่มจากเมื่อวานนี้นะครับวันนี้เนี่ยมีพี่น้องประชาชนเนี่ย
ยื่นทบทวนสิทธิ์มาแล้วประมาณหนึ่งล้านสี่แสนคนนะครับ

เพราะฉะนั้นมีการประเมินเบื้องต้นไหมคะ?
รธนกรว่าในสิบล้านกว่านี้
น่าจะเป็นคนที่ใช้สิทธิ์ในการทบทวนเนี่ย
สักประมาณกี่ล้านคะ
คือตรงนี้ประเมินประเมินไม่ได้ครับ
แต่ว่าในในตัวเลขตรงนี้ถ้าเรามองจริงๆแล้วเนี่ย
มันก็มีกลุ่มของเกษตรกรอยู่ในนี้ส่วนหนึ่งนะครับ
ที่เป็นหัวหน้าของเกษตรกรอีกนะครับ
แล้วก็มีประกันสังคมก็อยู่ในส่วนนี้อีกนะครับ
เพราะฉะนั้นแล้วกระบวนการในการที่จะดูแลพี่น้องประชาชนนะครับ
สุดท้ายแล้วผมเชื่อว่าพี่น้องประชาชนเกือบทั้งหมด
ที่มีการลงทะเบียนจะได้รับการดูแลจากรัฐบาล
แต่ว่าอาจจะแตกต่างกันก็คือว่าอาจจะไปรับจากเกษตรกร
นะครับอาจจะมารับ ห้าพัน จากตรงกระทรวงการคลัง

อันนี้คือหลักใหญ่เลยนะครับ

ตัวเลขล่าสุดของการลงทะเบียนเนี่ยน่าจะ
ใช้ตัวเลขกลมๆคือยี่สิบแปดล้านประมาณนี้ใช่ไหมคะ

ตัวเลขการลงทะเบียนเนี่ยมีการลงไว้

แต่ว่ามีพี่น้องประชาชนที่ลงทะเบียนจริง

คนนะครับ เอาแล้วอีกอีกสี่ห้าล้าน
คือยังไงลงซ้ำไหมฮะบางคนมันลงซ้ำหลายครั้ง

กระทรวงการคลังนี่เยียวยาไปแล้วนะครับ
ล้านคนเนี่ยก็คือจ่ายเงินไปแล้วนะครับ

ให้ข้อมูลมาแล้ว สี่ห้า ล้านคนนะครับ
ก็มี สิบจุดหก สิบจุดหก ล้านคน
ที่ไม่ผ่านเกณฑ์การคัดกรอง
นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตัวเลข สิบจุดหก ล้านคนเนี่ยพี่น้องประชาชนเนี่ย
นะครับขอฝากนิดเดียวว่าไม่ต้องมาที่กระทรวงนะครับขอให้ท่านยื่นผ่าน ตรงนี้เท่านั้น
นะครับแล้วก็การยื่นไม่ใช่เรื่องยากอะไรเลยนะฮะ

คือเมื่อสักครู่นี้คือถ้าเราใช้ตัวเลข ยี่สิบแปด ล้านเนี่ยเป็น ยี่สิบแปด ล้านรายการ
ใช่ครับ ทีนี้ถ้าสมมุติเราไม่ทิ้งกันในการในการลงทะเบียนครั้งแรกก็คือ

คะ ซึ่งคาดว่ามีการคาดการณ์เบื้อง ถูกต้องครับ
ต้นไหมคะว่าจนจบเที่ยงคืนวันพรุ่งนี้เนี่ยเราไม่ทิ้งกันในการลงทะเบียนเนี่ย
มีแค่นี้แหละครับคุณจอมขวัญนะไม่เกินยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ล้านนี่แหละครับ

เพราะว่าตัวเลขมันนิ่งแล้วนิ่งตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ

เพราะว่าเราแจ้งล่วงหน้าก่อนเจ็ดวันแล้ว

ฉะนั้นแล้วเนี่ยตัวเลขพี่น้องประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนที่ลงทะเบียนมาเนี่ยนิ่งแล้ว
เราก็เลยต้องปิดระบบพรุ่งนี้ปิดการลงทะเบียน
เพื่อที่จะให้เจ้าหน้าที่และก็กระทรวงการคลังเนี่ยได้ไปดำเนินการในการคัดกรอง
และก็ส่วนหนึ่งก็จะเป็นการ ดำเนินการทบทวนสิทธิ์นะครับครับ
ปิดพรุ่งนี้เที่ยงคืนวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนนะคะ ตัวเลขน่าจะอยู่ประมาณ ยี่สิบสี่ ล้าน ใช้เป็นจำนวนคนนะคะผู้ชมไม่ใช่รายการ
ถูกต้องครับถูกต้องครับเพราะฉะนั้นตัวเลขจริงเนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วครับ
ก็น่าจะมีประมาณสักสิบกว่าล้านคนนะครับที่ที่ไม่ผ่านเกณฑ์นะครับ
เพราะฉะนั้นคนสิบล้านคนเนี่ย ก็จะต้องยื่นทบทวนมานะครับ
แต่ว่าเราดูตัวเลขแล้วสิบกว่าล้านคนเนี่ยมันก็มีมีคนที่อยู่ในส่วนของประกันสังคมก็มีในส่วนนี้นะครับ
อยู่ในส่วนเกษตรกรก็อยู่ในส่วนนี้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วผมถึงบอกคุณจอมขวัญได้ว่าวันนี้เนี่ย
การเยียวยาหรือดูแลพี่น้องประชาชนเนี่ยเมื่อทั้งสามก้อนเนี่ยมารวมกันเนี่ย
ผมเชื่อว่าเราดูแลพี่น้องประชาชนได้ทั่วถึงนะครับ
ดรธนกรคะถ้าสมมุติเราใช้ตัวเลขประมาณ ยี่สิบสี่ ล้านจนถึงเที่ยงคืนวันพรุ่งนี้
แล้วถ้าเอาตัวเลขในการประเมินประเมินคร่าวของกระทรวงการคลังเนี่ย
เท่ากับว่าจนถึงจนถึงวันศุกร์นี้เนี่ยนะคะข้อความสุดท้ายที่จะไปที่โทรศัพท์มือถือ
น่าจะมีคนถูกปฏิเสธก็ อาจจะราวๆสิบ สี่ล้านประมาณนี้ไหมคะสิบสิบ ต้องมากกว่า
ประมาณสิบล้านสิบล้านสิบล้านสิบกว่าล้านคนนะฮะ ไม่ไม่น่าจะเกินนั้นนะฮะสิบกว่าล้านคน
อ๋อเพราะฉะนั้นถ้าตัวเลขตัวเลขแรกที่เราเคยประเมินไว้ประมาณ แปดเก้า ล้านคนที่ได้สิทธิ์ในนี้อาจจะมีเพิ่มเพิ่มขึ้นมาใช่ไหมคะ
คืออย่างนี้ครับวันนี้เนี่ย ที่ผ่านครม.ไปนะฮะเป็นการประมาณการของงบประมาณในการดูแลพี่น้องประชาชนนะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเลขแปดล้านเก้าล้านหรือจะเป็นสิบสี่ล้านเนี่ยตรงนี้สำคัญที่สุด อยู่ที่ ถ้าพี่น้องประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนนะครับ
แล้วก็ผ่านหลักเกณฑ์การคัดกรองมาเนี่ย
รัฐบาลจะดูแลพี่น้องประชาชนทุกคน อันนี้คือหลักการใหญ่เลยนะครับ
ท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์กับท่านอุตมะรัฐมนตรีคลังเนี่ย
ก็ยืนยันมาตลอดนะครับว่าเราจะดูแลพี่น้องประชาชน

เพราะฉะนั้นคือตัวเลขเก้าล้านแปดล้านหรือจะเป็นสิบล้าน
ตรงนี้มันเป็นแค่การคาดการณ์
แต่ว่าการเตรียมงบประมาณเนี่ยก็เตรียมไปหมดแล้วนะครับ
สมมุตินะคะถ้าเราเอาตัวเลขคุยกันคร่าวเนี่ยคาดว่าลงทะเบียน ยี่สิบสี่ ล้าน
สมมุตินะคะว่าถ้าได้คนที่ผ่านเกณฑ์ทั้งหมด
ไม่ว่าจะเป็นทั้งตั้งแต่รอบแรกเลย
หรือว่าคนที่ต้องมีการลงพื้นที่ไป
หลังจากที่มีการยื่นทบทวนอุทธรณ์ต่างแล้วเนี่ย
สมมุตินะคะสมมุติสิบสี่ล้านคนสิบสี่ล้านคนเนี่ย
มันน่าจะไหลมาจาก การสังกัด การช่วยเหลือตรงไหนถึงไหลมาที่นี่อีกตั้งอีกตั้งสี่ห้าล้านคะ
คือมันเป็นไปได้นะครับคุณจอมขวัญครับว่ามาจาก ตอนแรกเนี่ย
เราไม่ได้ให้นักศึกษาถูกไหมครับ เราไม่ได้ให้ พี่น้องส่วนหนึ่งที่เป็นเกษตรกร อ่าอ่าอ่า
ก็คือว่าตอนแรกเขาไปลงหัวหน้าครอบครัวเป็นลงเกษตรกรไว้นะครับ
แต่ว่าวันนี้เขามาขับแท็กซี่ทำอาชีพอื่นแล้วนะครับแต่ว่าชื่อเขาก็ยังเป็นเกษตรกรอยู่
แต่ตอนนี้เราคลายล็อกให้แล้วก็คือว่า ถ้าท่าน มาประกอบอาชีพอื่นแล้ว
เราพิสูจน์ได้ว่าท่านขับแท็กซี่จริงๆนะครับเราก็จะให้นะครับ
แต่เมื่อก่อนเราไม่ได้ให้เราตัดเลยฮะเราไม่ได้ตรวจสอบเลย
พอเป็นเกษตรกรปั๊บเราตัดเลยนะครับแต่วันนี้เราคลายล็อกตรงนี้แล้ว
เพราะฉะนั้นมันมีคนก็จะมีส่วนหนึ่งเพิ่มมาจากนักศึกษาแรงงานนะครับ
แล้วก็ คนที่เป็นเกษตรกรที่ทำอาชีพอื่นแล้วแท็กซี่ค้าขาย นึกออกไหมครับ ดรธน
กรคะในกรณีของคือที่ฉันอ่านข่าวแล้วที่ฉันเข้าใจเอาเองนะคะ
เข้าใจเอาว่าจริงแล้วเนี่ยจะมีคนบางส่วนที่ทำอาชีพอาจจะเรียกกว้างว่ารับจ้างก็ได้
แต่ว่าลงในรายละเอียดเนี่ยคือน่าจะเป็นรับจ้างในลักษณะของการก่อสร้าง
แต่ว่าเป็นลายที่ย่อมที่ย่อยลงมาซึ่งได้รับผลกระทบจากจะเรียกว่าจากโควิดโดยตรงหรือโดยอ้อมสภาวะเศรษฐกิจก็แล้วแต่ ครับ
คือคนกลุ่มนี้เนี่ยเท่ากับว่านะคะเอาหลักการเบื้องต้นก่อน
คือก่อสร้างเนี่ยไม่ได้แปลว่าตัดเลยทันทีณวันนี้ถูกไหมคะ
คือต้องลงไปดูว่าเขาเป็นเป็นรายไหนรายรายขนาดเท่าไหร่แล้วก็มีงานไม่มีงานลำบากจริงไม่จริง

อย่างนี้ครับในประเด็นที่คุณจอมขวัญพูดเนี่ย
แต่ว่าวันนี้ เรามาทบทวนแล้วเราก็มองว่าพี่น้องประชาชนที่เป็นแรงงานเนี่ย
เพราะฉะนั้นคือการเปิดให้ทบทวนมาเนี่ยคือเมื่อท่านโดนตัดสิทธิ์ไปแล้วผมถึงบอกว่าแรงงานทางนักศึกษา
หรืออย่างเงี้ยท่านยื่นทบทวนมาซึ่งเราพอตรวจสอบปั๊บท่านทำงานจริงๆปั๊บเนี่ย เราก็เยียวยา ห้าพัน เลยนะครับ
เพราะฉะนั้นคนที่ทำก่อสร้างเป็นรับจ้างรายย่อมรายย่อยเนี่ยนะคะก็
บางคนจะได้เรียนต้องใช้คำว่าบางคนจะได้

แต่ว่าแรงงานที่รับจ้างทั่วไป

แล้วนอกเหนือนอกเหนือจากนี้นะคะในส่วนของคนที่
อาจจะเข้านิยามตกหล่นนะคะหรือว่าเราทำอาชีพนี้แต่เอกสารเราไม่ครบ
หรือว่าเราไม่รู้จะเข้าช่องไหนเป็นคนที่ตกหล่นเนี่ยนะคะ
หรือแม้กระทั่งนะคะโทรศัพท์มีแต่ว่าไม่ได้ใช้อินเทอร์เน็ต
คือคนกลุ่มนี้จะมาเมื่อไหร่คะในแง่ของการช่วยเหลือจากภาครัฐ
คืออย่างนี้ครับคนกลุ่มนี้แม้ว่าเป็นส่วนน้อยมาก
ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยลงทะเบียนมาเกือบยี่สิบแปดรายการยี่สิบแปดครั้ง
ซึ่งเป็นเรื่องที่ผมคิดว่าท่านเก่งมาก
คงช่วยกันมานะครับซึ่งตรงนี้เป็นเรื่องที่ถูกต้องแล้ว
แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเมื่อโครงการเนี่ยดำเนินไปแล้ว
ใกล้จะจบเนี่ยผมเข้าใจว่าท่านน้ำตีคลัง
ก็ท่านจะต้องไปดูแลคนที่ต้องไปที่เรายังเข้าไปไม่ถึงนะฮะ
ซึ่งมีส่วนแบบคงไม่เยอะมากนะครับตรงนี้ผมเข้าใจว่าคงมีมาตรการ
ที่จะต้องไปดูแลเขานะครับท่านก็ต้อง
ท่านก็เคยแจ้งมาอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วตรงเนี้ย
ผมเชื่อว่าท่านอย่าห่วงนะครับวันนี้เนี่ย
รัฐบาลเนี่ยจะต้องดูแลพี่น้องประชาชนทุกกลุ่มอยู่แล้วนะครับครับครับ